ความคืบหน้าคดีที่คนร้ายนะครับบุกไปอุ้มตัวพี่ชายของผู้พิพากษา
เจ้าของสำนวนคดีโอนหุ้นเสียชูวงไปให้พันตำรวจโทบัญญิน
แล้วก็เอาไปข่มขู่เพื่อให้ผู้พิพากษายกฟ้องคดี
สุดท้ายแล้วก็ไปฆ่าเขาแล้วก็อำพลางศพเอาศพไปทิ้ง
ทุกวันนี้ก็ยังไล่หาชิ้นส่วนของร่างของพี่ชายผู้พิพากษาอยู่นะฮะ ค่ะยังไม่เจอนะ

ซึ่งเป็นจุดที่มีความหมายสำคัญ
รถกระบะสีขาวคันนี้ที่ขับเลี้ยวขวาเข้าไปตรงข้างทางนะครับท่านผู้ชมครับ
จะเห็นว่านี่คือช่วงวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลาสิบนาฬิกายี่สิบหกนาที
กระบะสี่ประตูสีขาวคันนี้จะเห็นว่าเลี้ยวแล้วก็ มีพุ่มไม้ตรงข้างถนนเนี่ยบังอยู่พอดี
หลังจากนั้นอีกสามนาทีนะเราจะตัดภาพไปเร็วหน่อย
ไปอีกสามนาทีจะมีรถฟอร์ดสีดำคันหนึ่งนะฮะที่ขับมานะครับ
แล้วก็เลี้ยวตามกันไปนะฮะท่านดูภาพไปก่อนแล้วเดี๋ยวแจกแจงให้ว่าสองคันนี้ใครเป็นใครอะไรยังไง ค่ะ
ฟอร์ดสีดำคันนี้ตอนที่จอดอยู่ภาพจะเห็นชัด ใช่
คนที่อยู่บนรถกระบะสีขาวสองคนลงมา เดินสลับที่ไปมาแล้วก็ขึ้นรถฟอร์ดสีดำไป ค่ะ
แล้วจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งจากรถกระบะสีขาว
เดินไปตรงประตูที่เป็นฝั่ง ผู้นั่งข้างคนขับข้างหน้านะฮะ
เดี๋ยวต้องดูตรงที่เขาลงมาคุยกันแล้วยกมือไหว้สวัสดีอะไรกันก่อนทักทายกันก่อน
อันนี้จะกลับไปแล้วนะเราต้องดูภาพให้ให้จบให้สุดไปก่อน
มาแจกแจงรายละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะว่านี่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ภาพมา
ใช่ค่ะคลิปนี้ยาวเต็มเนี่ยประมาณเกือบห้านาทีนะคะ
แล้วก็ขับไปเลยฮะขับไปเลยขับเข้าไปเลยนะ ขับเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวจะเห็นต้นไม้เนี่ยบังอยู่นะครับ ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมาไล่รายละเอียดอีกทีนึงดูภาพให้สุดไปก่อนให้ผู้ชมดูสุดไปก่อนนะ
แล้วจะเห็นผู้ชายเสื้อสีขาวคนหนึ่งหลังจากนั้นเดินไปตรง อะอันนี้ไม่อันนี้เขาตัดไปละนะ

ออกไปแล้วอืม
ไม่เป็นไรนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเราไล่เรียงแบบนี้ก็แล้วกัน นะฮะ
เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับสิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะ
ตามที่เวลาหน้าจอของภาพนะครับซึ่งภาพนี้นะครับทางตำรวจกองปราบรามได้ไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับ
เป็นหลักฐานของแก๊งคนร้ายที่ก่อคดี
อุ้มแล้วก็ฆ่าอำพลางศพพี่ชายผู้พิพากษานะครับ
กระบะวีโก้สี่ประตูสีขาวทะเบียนกไก่นหนูเก้าหนึ่งเก้านครสวรรค์
ขวามือคือกระบะสี่ประตูสีขาวในคลิปวงจรปิดที่ตำรวจเพิ่งไปยึดมาจากนครสวรรค์เมื่อวานนี้นะฮะ
กระบะสีขาวคันนี้ในกล้องวงจรปิดเนี่ยถ้าย้อนไปสี่กุมภาพันธ์หกสาม
คาดว่าคนขับคือสจออส หนึ่งในหกผู้ต้องหาในคดีนี้ ขับไปจอด ที่สถานที่แห่งหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
จอดอยู่ตอนที่ต้นไม้บังเนี่ยประมาณสามนาทีนะครับในรถคันนั้นนอกจากสจออสนะครับกระบะสี่ประตูสีขาวยังมีนายชาติชายกับนายประชาวิทย์ ที่ก็เป็นกลุ่มผู้ต้องหาในคดีนี้นั่งมาด้วย นะครับ
หลังจากนั้นนะครับสิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีมีรถ Ford Everest สีดำหมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือสามเก้านครสวรรค์คันนี้ฮะ คันนี้ซึ่งคือของพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร ผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีถามว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นของพันตำรวจโทบัญญินเพอืม ราะว่าตำรวจเคยไปยึดมาก่อนหน้านี้ นะฮะ ตำรวจไปยึดมานี่ฮะ ตั้งแต่มีคดีใหม่ๆ ค่ะ
ก็บเป็นของกลางเอาไว้แล้วนะครับ รถคันนี้ขับไปจอดตรงลานจอดรถใกล้ๆกับกระบะสี่ประตูสีขาวแต่ภาพในกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนนะครับรถของพันตำรวจโทบัญญินวันนั้นมีนายมานัท เป็นคนขับ พันตำรวจโทบัญญินนั่งเบาะหน้าข้างคนขับ แล้วมีนายณรงค์ศักดิ์นั่งเบาะหลังมา เท่ากับว่าสองคันนี้หกคนเป็นกลุ่มหกคนผู้ต้องหาในคดีนี้หมดเลย ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นว่าคนใน ค่ะ

นั่งอยู่ในรถนะครับ ตามจุดต่างๆนะฮะอันนี้ฟอร์ดเอเวอเรสต์สีดำนายมานัทเป็นคนขับพันตำรวจโทบัญญินนั่งข้างหน้าคู่กับคนขับมีนายณรงค์ศักดิ์นั่งอยู่ข้างหลัง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็แยกย้ายกันไปฟอร์ดสีดำไปก่อน แล้วก็กระบะสี่ประตูสีขาวที่มีสจออสขับมามีนายชาติชายกับนายประชาวิทย์นั่งมาด้วย

มีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่นะแล้วก็ส่องมาที่ถนนพอดีนะครับตำรวจกองปราบปราม ได้ข้อมูลจากกล้องวงจรปิดจุดแถวนี้ไปหมดแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นจุด ที่คาดว่าคนร้ายมาเจอเจอกันนะมารวมตัวกัน ช่วงสายๆค่ะ สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วถึงขับรถมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ ไปก่อเหตุอุ้มพี่ชายผู้ อืม
ส่วนลุงที่ขี่จักรยานผ่านกล้องวงจรปิดแล้วก็ผ่านจุดแถวนั้นนะครับ คุณภูริพัฒน์ก็ไปตามหาจนเจอนะ เพราะว่าคุณลุงแกก็ อยู่แถวๆนี้นี่แหละนะครับ บอกว่าก็ยังจำได้วันนั้นเนี่ยขี่จักรยานเล่นอยู่แล้วก็เจอรถสองคันนี้ในกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นเขาจอดพูดคุยกัน แต่ก็ไม่ได้สนใจ

นี่ฮะก็ ลุงนี่บอกว่าความจริงแล้วก็รู้จักสจออสนะเพราะว่าเป็นคนในพื้นที่นะครับปกติแล้วก็ เป็นคนที่ทำงานดีเป็นคนดีคนหนึ่งแต่ลึกๆแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงหรือว่าทำอะไรกันอยู่ แต่ว่า ก็ไม่ได้มีตำรวจมาเรียกลุงไปให้ปากคำให้ข้อมูลอะไรนะ เพราะจากภาพในกล้องวงจรปิดมัน
ก็ชัดอยู่ว่าลุงเขาก็ก็แค่ขี่จักรยานผ่าน ครับ อืมนะฮะ ใช่แล้วหันไปมองอยู่นิดหน่อย แล้วก็ผ่านไปเลย แต่ว่าแค่มีภาพจากกล้องวงจรปิด กลุ่มนี้เนี่ยค่ะภาพชุดนี้เนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่ามันชัดมากนะคะคุณผู้ชมมันเป็นหลักฐานสำคัญมากนะคะ ทำให้ตำรวจสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหกคนได้อะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเรามีคำตอบให้ว่าทำไมผู้ต้องหาบางคนเขาอ้างว่าก็สี่กุมภาพันธ์ช่วงเย็นช่วงที่เกิดเหตุเขาอยู่ในพื้นที่เขามีภาพหลักฐานเขาไม่ได้ไปอยู่หน้าศาลที่จุดเกิดเหตุเขาจะไปก่อเหตุได้ยังไงเดี๋ยวเรามีคำตอบให้ด้วย
จากกล้องวงจรปิดชุดนี้นะคะตำรวจเขาก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญนำมาซึ่งการขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหกคน
หลังจากนั้นตำรวจพอรวบตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหกคนตำรวจขยายผลต่อนะคะ
ผู้ต้องหาให้การแบบนี้ค่ะว่านี่คือภาพเหตุการณ์ตอนที่สจอ.
พานายชาติชายและนายประชาวิทย์ซึ่งเป็นทีมอุ้ม
ไปพบพันธุ์ตำรวจโทบัญญินค่ะนี่ผู้ต้องหาสารภาพแบบนี้นะคะ
แล้วทั้งหมดพากันเข้ากรุงเทพแล้วก็ลงมือก่อเหตุ
อุ้มนายเวียรชัยพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดา
ที่หน้าสารอาญากรุงเทพใต้ในช่วงเย็นวันเดียวกันตามภาพนี้
ภาพนี้ประมาณสิบโมงกว่าแล้วก็ไปกรุงเทพไปก่อเหตุ
ประมาณสักห้าโมงครึ่งครับตำรวจขยายผลต่อค่ะ
ช่วงเช้ามืดของวันที่สี่กุมภาพันธ์ก่อนที่จะมาเจอกัน
ตามภาพในกล้องวงจรปิดก่อนที่จะไปก่อเหตุ
เขานัดเจอกันก่อนนะคะนายประชาวิทย์ขี่รถจักรยานยนต์
อนด้าเวฟ ไปรับนายชาติชายที่บ้าน
แล้วก็ไปบ่อนไก่ของสจออส จากนั้นสจออสพาทั้งสองคนนี้
ออกจากบ่อนไก่ เพื่อไปเจอกับพันตำรวจโทบัญญิน
ตามภาพในกล้องวงจรปิดที่เห็นค่ะคือตอนเช้าเขาไปเจอกันก่อน
ตอนสายมาเจอกันที่ลานจอดรถตามภาพในกล้องวงจรปิด
สจออสพอส่งลูกน้องเสร็จ เขากลับไปใช้ชีวิตตามปกติในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
คือเขาส่งแค่ตรงนี้ค่ะเขาส่งแค่ตามภาพแค่สิบโมงกว่ากว่า
แล้วเขาก็ไปร่วมงานศพของคนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ไงคะ
ช่วงเย็นสี่กุมภาพันธ์มันช่วงเวลาใกล้เคียงกับเวลาที่เกิดเหตุที่หน้าศาลอาญากรุงเทพใต้
คนในพื้นที่ก็เลยบอกว่าไม่เชื่อว่าสจออสไปก่อเหตุ
นี่ไงมีภาพงานศพไปนั่งร่วมอยู่ในงานศพเนี่ยเดินเข้าไปในงานศพ
แต่ตำรวจบอกว่าเขาไปเจอกันก่อนแล้วเขานัดแนะกันก่อนแล้ว
เขาพาทีมอุ้มไปรวมตัวกันเพื่อจะก่อเหตุแล้วนะคะ
ตำรวจขยายผลอีกค่ะหลังก่อเหตุนายชาติชายกับนายประชาวิทย์ย้อนกลับไปที่บ่อนไก่ของสจออส
เผาเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุเพื่ออำพรางคดีเพื่อทำลายหลักฐาน
บางคนยังนั่งดื่มเหล้าอยู่เลยเนี่ยจนหลับไปเนี่ยนะแต่เนี่ยค่ะ
ลักษณะการก่อเหตุเขาเตรียมตัวเตรียมการกันเป็นอย่างดีแบบนี้ค่ะ
หรือแม้แต่สจออสไปงานศพตอนบ่ายเย็น
ก็คือขับรถพาลูกน้องมาส่งให้กับพันตำรวจโทบัญญินนะครับ
ตามรายงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
พบว่าหลังจากเสร็จงานนี้แล้วนะครับ
พันตำรวจโทบัญญินได้ให้เงินกับสจออสสองแสนบาท
เป็นค่าจ้างตามที่ตกลงกันในการให้หาคนมาให้นะครับ
หลังจากนั้นสจออส ได้นำเงินไปให้กับนายชาติชายกับนายประชาวิทย์คนละห้าหมื่นบาท
นั่นหมายความว่าสจออสได้เงินค่าจ้างในการจัดหาคนไปให้พันตำรวจโทบัญญิน
ในการอุ้มตัวพี่ชายผู้พิพากษาเนี่ยหนึ่งแสนบาท
นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้สจออสกลายเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ตำรวจออกหมายจับด้วย
แม้ว่าเจ้าตัวจะอ้างว่าอยู่ในพื้นที่ตลอดเวลาในช่วงเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้ออกนอกพื้นที่นครสวรรค์เลย
แต่การทำหน้าที่มันเป็นแบบนี้นะครับในคดีนี้
นี่ฮะแล้วตำรวจก็ไปยึดรถกระบะวีโก้สี่ประตูสีขาว
หมายเลขทะเบียนกไก่นหนูเก้าหนึ่งเก้านครสวรรค์มาจากบ่อนไก่ของสจออสเมื่อวานนี้
ค่ะ ทีนี้ค่ะเราจะมาสรุปในส่วนของคดีนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเห็นภาพรวมทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะฮะ
ในสำนวนคดีที่ได้มีการบรรยายฟ้องการบรรยายฟ้องจะต้องบรรยายรายละเอียด
พฤติการการก่อเหตุของผู้ต้องหาให้ชัดเจนเพื่อส่งฟ้องดังนั้นรายละเอียดตรงนี้จะเห็นชัดว่าผู้ต้องหาคนไหน
ทำหน้าที่อย่างไรและก่อเหตุในลักษณะไหนบ้างนะคะผู้ต้องหาหกคนประกอบไป
ด้วยพันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากรอายุห้าสิบหกปีค่ะ นายมานัททัพนินอายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ
นายนรงศักดิ์ป้อมจันทร์อายุสี่สิบแปดปี นายชาติชายเมนกูลอายุสามสิบเอ็ดปี
ประชาวิทย์หรือในตูนศรีทองสุกอายุสามสิบสามปี
ดาบตำรวจทงชัยหรือสจออสวจีสัจจะอายุหกสิบสามปี
นี่คือผู้ต้องหาทั้งหกคนในคดีนี้
ตำรวจบอกว่าครบแล้วค่ะ ร่วมกันก่อเหตุหกคนนี้แหละค่ะ
ทีนี้ค่ะในการบรรยายในคำฟ้องนะคะได้มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ
จากการแกะรอยแก๊งนี้ตำรวจสืบรู้มาว่า ตั้งแต่ เจ็ด มกราคมคุณผู้ชม
พันตำรวจโทบัญญิน ผู้ต้องหาที่หนึ่ง มอบโทรศัพท์มือถือให้กับนายมานัท
นายนรงศักดิ์ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่สองและสามคนละหนึ่งเครื่อง
โดยพันธุ์ตำรวจโทบัญญินมีไว้ใช้เองสองเครื่อง
จากนั้นนะคะเดินทางจากจังหวัดนครสวรรค์มากรุงเทพ
ด้วยรถยนต์ยี่ห้อฟอร์ดเอเวอเรสต์สีดำทะเบียนกไก่รอเรือสามเก้านครสวรรค์
ไปถึงบ้านเลขที่เก้าทับสิบสามซอยคลังมนตรีแขวงและเขตจตุจักรกรุงเทพ
พอไปถึงที่บ้านหลังนี้ค่ะ ผู้ต้องหาที่สองและสามซึ่งก็คือ
นายมานัดกับนายนรงศักดิ์เนี่ยช่วยกันเอารถจักรยานยนต์
ขึ้นท้ายรถกระบะทะเบียนบ่อใบไม้ยอยักษ์แปดสามแปดหกนครสวรรค์
นายมานัทผู้ต้องหาคนที่สองเป็นคนขับนะคะ พันตำรวจโทบัญญิน
กับนายนรงศักดิ์นั่งไปด้วยครับแล้วก็ขับไปจอดในวัดสุธิวราราม
จากนั้นนายมานัดกับพวกเอารถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะไปติดแผ่นป้ายทะเบียน
ลอลิงจอจานขอไข่ห้าเจ็ดเก้ากรุงเทพค่ะนี่ แล้วก็ให้นายนรงศักดิ์ขี่รถจักรยานยนต์
นายมานัดซ้อนท้ายแล้วก็เริ่มไปเลยไปเฝ้าดูท่านผู้พิพากษาพนิดา
และนายวีรชัยพี่ชาย ที่หน้าศาลอาญากรุงเทพใต้
ใกล้กับสารอาญากรุงเทพใต้ แล้วนั่งแท็กซี่กลับนะคะ
กลับไปที่บ้านที่ซอยคลังมนตรี
พันตำรวจโทบัญญินก็ขับรถกลับบ้านนี่ค่ะ ต่อมาเจ้าหน้าที่เขามีข้อมูลละเอียดแบบนี้เลยนะคะ
ต่อมาวันที่แปด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และยี่สิบมกราคม
ผู้ต้องหาที่หนึ่งถึงสาม หมายถึงพันตำรวจโทบัญญินนายมานัทและนายนรงศักดิ์
ยังสะกดรอยเฝ้าดูพฤติการของท่านผู้พิพากษาพนิดาและนายวีรชัยผู้ตายอะค่ะ
ยังเฝ้าอยู่ที่สารอาญากรุงเทพใต้เนี่ยดูวิธีการสะกดรอยเขาเฝ้าอยู่หลายวันมากนะคะ ครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยได้มีการใช้รถจักรยานยนต์ติดแผ่นป้ายทะเบียนลอลิงจอจานขอไข่ห้าเจ็ดเก้ากรุงเทพ
และรถยนต์ มินิคูเปอร์ทะเบียนสองกไก่ทฐานห้าสองสี่กรุงเทพ
เฝ้าติดตามค่ะเขาตามอยู่หลายวันค่ะ
รู้กิจวัตรประจำวันของท่านผู้พิพากษาพนิดาและนายวีรชัยพี่ชาย
รู้เลยว่าแต่ละวันนายวีรชัยนั่งแท็กซี่จากบ้าน
มารับมาส่งท่านผู้พิพากษาพนิดาที่สารอาญากรุงเทพใต้
พอผู้ต้องหารู้แบบนี้พันตำรวจโทบัญญิน
นายนรงศักดิ์ นายมานัทก็เตรียมเลย
ทะเบียนชชฉิงหกแปดสามกรุงเทพ
ซึ่งมีพันตำรวจโทประเสริฐผลประสานเป็นเจ้าของและผู้ครอบครอง
แต่นำรถคันนี้มาถอดแหลกหลังคาบันไดด้านหลัง
และกระจกกันแมลงหน้ารถออกแล้วเปลี่ยนทะเบียนค่ะ
เอาทะเบียนสามกไก่วแหวนเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้ากรุงเทพมาติดแทน
เป็นการอำพรางเนี่ยค่ะคือรถของกลางเหล่านี้

ก่อนถึงวันลงมือก่อเหตุ อุ้มนายวิรชัยพี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดาเนี่ยนะคะ ครับ
พันตำรวจโทบัญญินสั่งให้นายนโรงศักดิ์ซื้อน้ำมันเบนซินเก้าห้า
ให้จัดเตรียมแผ่นสังกษีและยางรถยนต์สี่เส้น
พันตำรวจโทบัญญินเป็นคนสั่งนะคะ สั่งให้นายนรงศักดิ์เตรียมไว้
แล้วพันตำรวจโทบัญญินกับนายนรงศักดิ์ก็ช่วยกันขนของเหล่านี้ด้วยนะคะ
ไปในบริเวณเขาใบไม้ตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ใช้รถกระบะที่นายนรงศักดิ์เป็นคนขับนี่แหละค่ะ
กุมภาพันธ์วันเกิดเหตุ
ที่เป็นป้ายทะเบียนมาติดแทนเอาไว้เพื่ออำพรางอะนะคะ
ออกจากบ้านเลขที่เก้าทับสิบสามซอยคลังมนตรี

นายมานัดขับไปทางอำเภอบางบัวทองมุ่งหน้าทางจังหวัดสุพรรณบุรี
ส่วนสปอร์ตรายเดอร์คันที่ใช้ก่อเหตุขึ้นทางด่วนที่ด่านเก็บเงินพหลโยธิน
ลงถนนจันทร์ไปจอดรอฝั่งตรงกันข้ามกับสารอาญากรุงเทพใต้
ซึ่งก็ใกล้กับสารแพ่งนะคะตึกอยู่ติดกันในรั้วเดียวกัน
พอเห็นนายวีรชัย พี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดาลงจากแท็กซี่เท่านั้นแหละ
นายชาติชายร่วมกันพาตัวนายวีรชัยขึ้นรถแล้วขับหลบหนีขึ้นทางด่วนที่ด่านสุรวงศ์
ขับเข้าทางด่วนที่ด่านบางซื่อหนึ่ง แล้วมุ่งหน้าไปอำเภอบางบัวทองและจังหวัดสุพรรณบุรี
ตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่ตรงนี้ก็เลยเห็นว่าพันตำรวจโทบัญญินมีส่วนร่วมในการก่อเหตุด้วยตั้งแต่ต้น
ในคำร้องบรรยายถึงพฤติกรรมนะครับยังบอกว่าระหว่างนั้นนะครับ
นางสาวพนิดาก็คือท่านผู้พิพากษานะฮะได้โทรศัพท์มาหาพี่ชาย
แต่พันตำรวจโทบัญญินตอนนั้น ที่รับโทรศัพท์เนี่ยก็ออกอุบายประมาณว่า
ตอนนี้คุณวิราชัยเกิดอุบัติเหตุอยู่นะ แต่เมื่อ ท่านผู้พิพากษาพนิดาตรวจสอบ
ไปตามโรงพยาบาลต่างก็ไม่พบว่ามีการแจ้งความ
หรือว่ามีผู้บาดเจ็บที่เป็นชื่อพี่ชายไปที่โรงพยาบาล
ก็เลยรู้สึกแปลกนะฮะก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ
ระหว่างนั้นก็โทรศัพท์ไปยังหมายเลขของนายวิราชัยอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้พันตำรวจบัญญินได้พูดข่มขู่นะฮะพันตำรวจบัญญินกับพวก
ได้พูดข่มขู่ให้ผู้พิพากษายกฟ้องคดีเกี่ยวกับการโอนหุ้นทั้งหมด
หากไม่ทำตามจะฆ่านายวิราชัยซึ่งนางสาวพนิดาตอนนั้นได้มาแจ้งความ
กับตำรวจไว้แล้วนะฮะแล้วก็มีการปฏิเสธไปก่อนจะบันทึกเสียง
ไว้เป็นหลักฐานนะครับ ต่อมาพันตำรวจโทบัญญินกับพวก ที่ซ้อม
นายวิราชัยมาตลอดทางนะฮะสุดท้ายแล้วเขาเสียชีวิต
ก็เลยนำศพไปเผาเพื่ออำพลางคดีในพื้นที่อำเภอตาคลี
จังหวัดนครสวรรค์ ก่อนนำศพนายวิราชัย
ที่ยังเผาไหม้ไม่หมดเนี่ยนะฮะรวมทั้งเท่ากระดูก
แล้วก็เท่าฐานในจุดที่เผาเอาไปทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยา
เพื่อทำลายหลักฐานในการกระทำผิด โดยพิกัดเส้นทางที่คนร้ายทำงาน
ก็เริ่มจากการอุ้มที่หน้าศาลแล้วเดินทางต่อไปยังอำเภอบางบัวทอง
จังหวัดนทบุรีแล้วผ่านไปทางจังหวัดสุพรรณบุรี
มุ่งหน้าไปยังจังหวัดนครสวรรค์นี่เป็นจุดสุดท้ายที่ก่อเหตุนะครับ
ทั้งหมดที่ มีการบรรยายตามคำร้องของพนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะ
พนักงานสอบสวนกองปราบรามบอกว่าเป็นหลักฐานมูลเหตุสำคัญต่างนะครับ
อ่าที่ไปขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาหกคน แล้วศาลก็อนุมัติหมายจับนะฮะ
เมื่อสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับคือพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
นายมานัททัพนิน นายนรงศักดิ์ป้อมจันทร์นายประชาวิทย์ ศรีทองสุขนะฮะ
มีดาบตำรวจทงชัยวจีสัจจะหรือสจออสแล้วก็นายชาติชายเมนกูล
ค่ะสามคนหลังเนี่ยหมายจับลงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ สามคนแรกหมายจับมาก่อนมาตั้งแต่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อืม
ข้อหาก็คือร่วมกันข่มขืนใจเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติการอันมิชอบด้วยหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สามคนขึ้นไป
ครับ เป็นซ่องโจรโดยเป็นการสมคบเพื่อกระทำความผิด มีโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกอย่างสูงสิบปีขึ้นไป
พยายามขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพของผู้อื่น
ร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปและเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่โดยร่วมกันหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังบุคคลใด

ก็ ต้องดูหลักฐานต่างที่ตำรวจไปไล่เรียงมาด้วยนะครับตอนนี้ก็ได้มาหลายอย่าง
ภาพจากกล้องวงจรปิดรถที่ใช้ก่อเหตุอ่าคำรับสารภาพของผู้ต้องหาบางส่วนอ่า
อีกส่วนหนึ่งก็ยังปฏิเสธอยู่นะครับการแกะรอยเส้นทางต่าง
พฤติกรรมที่คาดว่าจะเป็นไปได้ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของร่างของพี่ชายของผู้พิพากษา
ค่ะนะฮะตอนนี้เจอโทรศัพท์สองเครื่องที่เป็นมือถือ
ไปงมในน้ำนะที่ผู้ต้องหามงคลบอกว่าเนี่ยเอาไปทิ้งแม่น้องแม่น้ำเนี่ย
กระดูกเนี่ยเจอค่ะแต่ก็ต้องรอผลการตรวจสอบชนะสูตรอย่างละเอียดว่าใช่
พี่ชายของผู้พิพากษาหรือเปล่านะครับวันนี้ยังต้องงมหาต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่สี่นะฮะปฏิบัติการงมค้นหาร่าง
นายวิราชัยสกุลตประเสริฐพี่ชายของผู้พิพากษาที่ถูกอุ้มไปแล้วก็เผา
แล้วก็ฆ่าอำพลางคดีนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ยังลงพื้นที่แม่น้ำ
ในพื้นที่นครสวรรค์ต่อเนื่องเป็นวันที่สี่นะฮะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้
สามวันที่ผ่านมาเนี่ยก็เจอเศษกระดูกลักษณะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
ยังไม่เจอชิ้นส่วนที่เป็นร่างที่จะคาดว่าเป็นมนุษย์นะฮะ
อ่าซึ่งผู้ต้องหาอ้างว่าเอาใส่ถุงโยนทิ้งแม่น้ำไว้นะครับ
ลาดตระเวนบนผิวน้ำก็ใช้เรือยางของตำรวจน้ำขับสำรวจมาอย่างต่อเนื่อง
ทีนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลากินพื้นที่ยาวหน่อยไกลหน่อยเพราะว่า
ถ้าคนร้ายก่อเหตุตั้งแต่วันแรกเลยสี่กุมภาพันธ์เนี่ย
มันเนิ่นนานมายี่สิบสอง ยี่สิบสองวันอะ ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะถูกน้ำพัดไปถึงไหนอะไรยังไง
หรือว่าลอยไปที่ไหนยังไงแล้วบ้างนะครับ
กำลังหน่วยกู้ภัยในพื้นที่นะฮะเนื่องจากสามวันที่ผ่านมา
ชุดแรกก็ค้นหากันมาตั้งแต่โอ้โหเช้ายันมืดอะนะครับ
ก็ได้รับความช่วยเหลือจากชุดประดาน้ำแล้วก็มูลนิธิร่วมกระตันอยู่ที่กรุงเทพ
ระดมทีมมาสี่สิบกว่าคนนะครับมาร่วมกับชุดประดาน้ำของตำรวจน้ำ
วันนี้ก็มีการจุดทูปไหว้ด้วยนะฮะเพื่อให้เจ้าที่เจ้าทาง เปิดทางให้เจอเจอในสิ่งที่ต้องการค้นหานะครับ
วันนี้ก็เป็นการงมซ้ำในจุดเดิมนะครับ ต่อหม้อใต้สะพานทั้งสองฝั่งแม่น้ำด้วย
เพราะเชื่อว่าหากนำมาโยนทิ้งแถวนี้จริงเศษชิ้นส่วนร่างพี่ชายของผู้พิพากษา
อาจจะยังจมอยู่ใต้น้ำแล้วไม่ลอยออกไปไกล
ก่อนเริ่มปฏิบัติการเนี่ยฮะเมื่อสักครู่นี้ก็จุดทูบบอกไปนะครับ
เจ้าที่เจ้าทางขอให้คุ้มครองปลอดภัยสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ทำงาน
แล้วก็ขอให้เจอนะสิ่งที่จะเป็นหลักฐานสำคัญในคดี
หัวหน้าชุดประดาน้ำนะครับบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ทางชุดได้ช่วยสนับสนุนในภารกิจนำนักประดาน้ำสิบสองคนแล้วก็เรืออีกหนึ่งลำมาช่วย
จะออกไปไกลที่สุดคาดว่าอาจถึงพื้นที่จังหวัดชายนาฏ
เพราะหากร่างลอยน้ำไปเนี่ยถ้าจะพัดไปจริงเนี่ย
จากนครสวรรค์มันก็เป็นไปได้ที่จะไปถึงชายนาฏ
ต้นก็คงจะเป็นจุดที่ ผู้ต้องหา
บางทีชิ้นส่วนอาจจะลอยตามกระแสน้ำไปได้
อาจจะจมหรืออาจจะลอยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เศษกระดูกชิ้นส่วน อีกสองชิ้นที่พบเมื่อคืนนี้นะครับ
ทางพันธุ์ตำรวจเอกรามรถหอมภูมิกับการ๔
กองบังคับการตำรวจน้ำบอกว่า
ค้นหาพบชิ้นส่วนกระดูกอีกหนึ่งชิ้น
ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและนิติเวศ
สันนิษฐานว่ามีลักษณะคล้ายกับชิ้นส่วนของกระโหลกมนุษย์
เนื่องจากมีรอยโค้งเว้าแล้วก็มีร่องรอยของการเผาไหม้
ก็เลยส่งชิ้นส่วนกระดูกไปตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว
ที่ค้นหาเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ได้ปรับเปลี่ยนวิธีคือ
นั่งเรือยางสำรวจจุดทิ้งกระดูกรวมกว่าสิบกิโลเมตร
รวมทั้งค้นหาบริเวณใต้สะพานตะเคียนเลื่อนเป็นหลัก
แบ่งเขตเป็นต่อหม้อใต้สะพานต่อหม้อที่หนึ่งสอง
ให้ทีมประดาน้ำค้นหาทำทุกวิถีทางนะครับ
เพื่อให้เจอร่างของนายวิราชัยนะฮะ ค่ะ
ซึ่งการค้นหาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมในแม่น้ำเนี่ย
จุดที่หนึ่งก็คือผู้ต้องหาให้การเอาไว้เป็นจุดที่
นำชิ้นส่วนศพไปทิ้ง จุดตรงนี้ค่ะค้นหากันตั้งแต่
แรกเลยตั้งแต่วันที่จับพันตำรวจโทบัญญินกับพวกได้อะค่ะ
ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ นี่นะคะ สองจุดหลัก
ที่ผู้ต้องหาให้การกับเจ้าหน้าที่แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้อง
โอ้โหค้นหากันเนี่ยนะคะหนึ่งคือริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลกลางแดด
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ จุดที่สองคือที่แม่น้ำปิง
หน้าวัดไซใต้ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์
จุดที่เจอโทรศัพท์มือถือคือที่หน้าวัดไซใต้นะคะ
ตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ตอนบ่ายสองโมง เจอโทรศัพท์มือถือ
ถูกน้ำซัดไปจากจุดที่ผู้ต้องหาบอกว่าทิ้งเอาไว้ตรงนี้ค่ะ
ถูกน้ำซัดไปสักประมาณห้าถึงสิบเมตรตรวจสอบเลขอีมี่
ตรงกับเบอร์โทรศัพท์ที่นายวีรชัยผู้ตายใช้
ก็เลยยืนยันได้ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นของนายเวียรชัยผู้ตายเครื่องนี้นะคะ
ส่วนช่วงเย็นเมื่อวานไปเจอโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งค่ะ
แต่เครื่องนี้คาดว่าเป็นของคนร้าย อยู่กลางแม่น้ำปิงหน้าวัดไซใต้เหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ใช้วิธีเรียงหน้ากระดานเลยนะคุณผู้ชมตามแนวเชือกอะค่ะ
แล้วก็ใช้มือคลำแล้วก็งมไปถึงพื้นด้านล่างความลึกสักประมาณเมตรครึ่ง
แล้วก็ไปเจอโทรศัพท์ห่างจากฝั่งประมาณสักสิบเมตรนะคะมีก้อนหินทับอยู่ค่ะ
โทรศัพท์ยังเหมือนใหม่นะคะเป็นโทรศัพท์ของกลุ่มผู้ต้องหาที่ใช้โทรศัพท์ติดต่อกันในช่วงก่อเหตุ
แล้วก็ใช้ข่มขู่ท่านผู้พิพากษาพนิดาด้วย ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บไปตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ
โทรศัพท์มือถือสองเครื่องเครื่องหนึ่งของผู้ตายเครื่องหนึ่งของกลุ่มผู้ต้องหา
เมื่อวานเจอกระดูกแปดชิ้นใต้สะพานตะเคียนเลื่อน มีสองชิ้นที่ขนาดใหญ่คล้ายกับกระดูกสัตว์
มีหกชิ้นที่มีขนาดเล็กแล้วมีรอยเหมือนกับรอยไหม้
กำลังตรวจดีเอนเออยู่นะคะว่าเป็นกระดูกของใครเป็นกระดูก
ถ้าเกิดชิ้นใหญ่เป็นกระดูกของสัตว์จริงหรือเปล่าชิ้นเล็กเป็นกระดูกของใคร
นี่นะคะ นักข่าวของเราก็ไปถามข้อมูลเพิ่มนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์มือถือ
เพราะว่าถือเป็นหลักฐานสำคัญทางคดีเหมือนกันเราไปคุยกับร้านขายโทรศัพท์มือถือในพื้นที่นครสวรรค์นะคะคุณผู้ชม
โทรศัพท์มือถือที่เจ้าหน้าที่เจอในน้ำหน้าวัดไซใต้คนขายเขาบอกว่าอ๋อเขาก็ขายกันถูกๆอะ
เครื่องละเก้าร้อย ส่วนใหญ่คนที่ซื้อเป็นผู้สูงอายุ ถามว่าเคยมีใครมาซื้อทีนึงหลายหลายเครื่องอะไรแบบนี้ไหม
เหมือนกลุ่มผู้ต้องหาบางทีบางทีซื้อแล้วแบ่งให้กันเพื่อโทรคุยกันเรื่องการก่อเหตุแล้วเอาไปทิ้งเนี่ย
คนขายบอกว่ายังไม่เคยเจอใครมาซื้อแบบหลายหลายเครื่องนะคะแต่รุ่นนี้มันเป็นรุ่นนิยมคนชอบใช้
แต่ว่าบางร้านก็มีขายรุ่นแบบนี้แต่เป็นมือสองราคาก็ถูกกว่านี้อีกถูกกว่าเครื่องละเก้าร้อยอีกอะค่ะ
อันนี้คือจุดงมน้ำนะฮะส่วนจุดเผาอำพลางคดีเนี่ยเพื่อจะอำพลางศพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาที่สารภาพบอกว่าแถวเป็นแถวที่รกร้างในซอยวัดเขาใบไม้อำเภอตาคลีนครสวรรค์ เป็นที่ดินของพันตำรวจโทบัญญินนะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปเจอร่องรอยการเผานะครับ
ไปได้หลักฐานพวกฝาขวดเครื่องดื่ม การตักหน้าดินออกไปการนำซากหลังเผาทำลายไปทิ้งอีกจุดหนึ่ง
ก็คือในพื้นที่ตำบลนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหาคีรีนครสวรรค์
แล้วก็ไปไล่เจอหลักฐานหลายชิ้นเมื่อยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะฮะ
ชิ้นส่วนกระดูกที่เผาไหม้แล้วแตกเป็นชิ้นกว่ายี่สิบชิ้น
แหวนหนึ่งวงวงแหวนหัวแหวนในรูปเต่ามีหัวเข็มขัดเศษเสื้อผ้า
ชิ้นส่วนสังกษีชิ้นส่วนยางรถยนต์มีขดลวดนะฮะ
ที่เป็นหัวแหวนกับหัวเข็มขัด เศษเสื้อผ้าเนี่ย
เดี๋ยวให้ทางญาติเขาช่วยยืนยันให้ว่าตกลงใช่ของนายวิราชัยหรือเปล่า

ที่เหลือเศษกระดูกพวกนี้ก็ต้องรอการตรวจสอบ
ค่ะทีมข่าวของเราก็ขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
ไปคุยกับคนใกล้ชิดของกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหกคน
เราไล่คุยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มีบางครอบครัวเขาก็ยังไม่เชื่อเลย
ว่าขยาดเขาคนใกล้ชิดเขาคนในพื้นที่ของเขา

วันนี้ทีมข่าวของเราไปบ้านของนายนรงศักดิ์ป้อมจันทร์เป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะคะ
แล้วก็คนนี้เขารับสารภาพด้วยนะคะว่าเขาเป็นคนก่อเหตุต่อยท้อง
พี่ชายท่านพิพากษาพนิดาแล้วก็อุ้มขึ้นรถไปอะค่ะ
ก็อยู่ในพื้นที่นครสวรรค์นี่แหละ
ภรรยาของนายนรงศักดิ์ไม่อยู่บ้านนะคะ
แต่เมื่อวานนี้ไปเยี่ยมนายนโรงศักดิ์ที่กรุงเทพ
แล้วภรรยาเนี่ยเขาเครียดมากเธอมีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจด้วย
ก็เลยไม่ได้อยู่ที่บ้านไปอยู่บ้านพี่สาวแล้ว
คนในพื้นที่บอกว่านายนโรงศักดิ์อยู่บ้านหลังนี้แหละค่ะ
อยู่กับภรรยา คนในพื้นที่บอกว่าเท่าที่เจอนายนรงศักดิ์
ไม่ได้ดูเป็นคนโหดร้ายเลยนะ
ส่วนภรรยาของนายนรงศักดิ์ก็จะออกมาพบปะเพื่อนบ้านอยู่เป็นประจำ
อันนี้นะคะนายนรงศักดิ์ตอนที่นำตัวไปทำแผนนะคะ

เขารับสารภาพเอาภาพมาให้ดูว่าเขาหน้าตาเป็นแบบนี้

ตอนทำแผนเขาขอปิดบังใบหน้าอะไรของเขานะคะ
คนในพื้นที่บอกว่าพอเกิดเหตุนี้ค่ะ
ภรรยาแบบตกใจมากภรรยานายนโรงศักดิ์นะ
เครียดมากแล้วก็อาการหนักเลยเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วด้วย
เพื่อนบ้านบอกเห็นใจภรรยาของผู้ต้องหา
ค่ะ แกช็อกเลยเหรอคะพอเป็นรู้ข่าว ใช่
อันนี้เขาก็เดินเรื่องไปกรุงเทพไปอะไร
ทีมข่าวไปคุยกับรองประธานชุมชนที่นายนรงศักดิ์อยู่ด้วยนะคะ

เรื่องที่เกิดขึ้นก็ยอมรับว่าชาวบ้านหลายคนตกใจ
ไม่มีใครคิดว่านายนรงศักดิ์คนในชุมชน
ที่ผ่านมานายนรงศักดิ์ก็อยู่บ้านกับภรรยาอยู่กับแม่ยายอะไรแบบนี้
มีลูกชายด้วยนะอายุประมาณสักสิบสามสิบสี่คนนึง
ปกติก็แต่งตัวดีแต่คนในพื้นที่ไม่รู้หรอกว่าทำงานทำการอะไร
ก็ไม่เคยเห็นมีพฤติกรรมไม่ดีนะคะ
ภรรยาเป็นคนพูดจาดีเพิ่งเจอกันเลย
หลังจากนั้นก็ไม่เจออีกหลังจากมีข่าวก็รู้มาว่า
ภรรยาของนายนโรงศักดิ์นี่เครียดมาก
เพื่อนบ้านทุกคนก็เห็นใจภรรยาของนายนรงศักดิ์ค่ะ
ข้างนอกไอ้เรื่องนี้เรื่องส่วนตัวเราไม่รู้เขาเขาช่วยเหลือดีเขามีมีมนุษยสัมพันธ์
ยาเขาเรียบร้อยเขานั่นเขาอยู่ในคณะเขาจะไม่ละลานใคร
ส่วนช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ได้เบิกตัวผู้ต้องหาหกคน
จากทาง เรือนจำนะฮะที่ ฝากขังเอาไว้มาขึ้นศาลนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อที่จะทำการสืบพยานฝ่ายโจทย์ล่วงหน้านะครับ ค่ะ
มีทั้งหกคนเนี่ยมาครบนะครับซึ่งในการพิจารณาคดีนะครับตามรายงานนะฮะ สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับ
ทางอายการมีการร้องขอให้สืบพยานฝ่ายโจทย์ล่วงหน้า
พันตำรวจบัญญินมีรายงานว่าก็มีท่าทีปกติดีไม่เครียดไม่ได้มีสีหน้าวิตกกังวลอะไร
เพื่อกันไม่ให้ผู้ต้องหาเจอหน้ากับพยาน
ซึ่งพยานปากสำคัญก็มีลูกเขยที่เป็นชาวพม่า ลูกเขยของนายนรงศักดิ์ผู้ต้องหาที่สาม
ที่ให้การว่านายนโรงศักดิ์ได้ใช้ให้ไปซื้อน้ำมัน
ปกติเนี่ยเป็นคนที่ไปซื้อน้ำมันให้กับนายนโรงศักดิ์อยู่แล้ว
แต่เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ให้ไปซื้อหนึ่งถังจำนวนยี่สิบลิตร
มากกว่าทุกครั้งแต่ไม่รู้ว่าเอาไปใช้ทำอะไร
พยานอีกปากนึงบอกว่าภรรยาของพันตำรวจโทบัญญิน
ใช้ให้ไปซื้อซิมการ์ดหนึ่งอันเมื่อห้ามกราคมที่ผ่านมา
แต่ก็ไม่รู้ว่าให้ไปซื้อเอาไปใช้ทำอะไร
และเคยเห็นนายนรงศักดิ์มาที่บ้านของพันตำรวจโทบัญญิน
ก็พันธบัญญินนะฮะตามรายงานบอกว่าระหว่างการซักถามพยานเนี่ย
ก็พยายามยกมือทักท้วงต่อสารหลายครั้ง
ว่าไม่รู้ไม่เห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้น
วันนี้ก็มีการสืบพยานฝ่ายโจทย์ล่วงหน้ากันบ้างแล้วนะฮะ
สำหรับคดีนี้นะครับ นะคะก็อย่างที่บอกว่า
ผู้ต้องหาสามรายปฏิเสธสามรายรับสารภาพ

คุณผู้ชมคะให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมสั้นค่ะ
อันนี้สำคัญเพราะว่าเป็นเรื่องราวทางคดี
ที่คนร้ายอุ้มฆ่าพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสี่กุมภาพันธ์นะคะ
คือทางเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ค่ะ
มีผู้ต้องหาสามคนที่รับสารภาพ
อีกสามคนเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
คนที่รับสารภาพเขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ
ว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีในลักษณะแบบนี้ค่ะ
นายนรงศักดิ์คนนี้เขาทำหน้าที่ล็อกตัว
ทำร้ายร่างกายแล้วก็จัดการเรื่องของการเผา
นายวีรชัยพี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดา

นายประชาวิทย์เขารับสารภาพว่าเขาทำหน้าที่
ดันตัวนายวีรชัยขึ้นรถ แล้วก็ทำร้ายร่างกาย
นายชาติชายคนนี้ก็รับสารภาพว่าทำหน้าที่
ดันตัวนายวิราชัยขึ้นรถและร่วมทำร้ายร่างกาย
ด้วยภาพที่เห็นคือภาพในวันที่นำตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพเพราะสามคนนี้รับสารภาพ
ทำแผนแค่สามคนอีกสามคนไม่ได้พาไปทำแผน
ทีนี้ถามว่าอีกสามคนเขาทำหน้าที่อะไรยังไงกันบ้าง
นายมานัทเนี่ยค่ะ ทำหน้าที่ขับรถเพื่อพาคนไปอุ้ม
นายวีรชัย และเป็นคนขับรถนำศพนายวีรชัย
ไปเผาอำพลางคดีที่จังหวัดนครสวรรค์
ส่วนสจออสอันนี้ยังไม่ชัดว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการก่อเหตุในลักษณะไหนแต่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เราให้ดูไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะคะ
ว่าที่เขามานัดเจอกันมาคุยกันในลานจอดรถ
เห็นภาพผู้ชายคล้ายสจออสตามภาพนี้ค่ะอันนี้ตำรวจบอกเป็นหลักฐาน
สำคัญนำมาซึ่งการออกหมายจับรวมถึงการจับสจออสด้วยนะคะเพราะว่าเห็นภาพรถเห็นทะเบียนรถเห็นหน้าตาคนชัดเจน สจออสที่ใส่เสื้อขาววิ่งลงมาจากรถแล้วก็ยกมือไหว้ ครับ

ทยอยรับสารภาพกับพนักงานสอบสวนกองปราบนะคะ
เพราะว่าพนักงานสอบสวนกดดันเค้นสอบอย่างหนักค่ะ
รายงานข่าวบอกว่าตอนนี้สจออสให้การภาคเศษแล้ว
คือไม่ใช่ปฏิเสธแบบทุกข้อกล่าวหา
คือกึ่งรับกึ่งสู้บางส่วนคือรับอะไรอย่างนี้

ส่วนพันธุ์ตำรวจโทบัญญินยังปฏิเสธแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
สำหรับการไต่สวนพยานล่วงหน้าเนี่ย
วันนี้สารได้มีการไต่สวนพยาน
ซึ่งพยานเป็นคนต่างด้าว
ก็เลยไต่สวนล่วงหน้าตามคำร้องของทางอายการนะคะ
กลัวว่าจะลำบากในการติดตามตัว
ก็สอบปากคำสอบพยานในศาลให้เสร็จสับไปเลยดีกว่า
เพราะว่าพยานเหล่านี้ถือว่ามีความสำคัญ
แล้วก็ทำเป็นหลักที่ทำให้นำมาซึ่งการออกหมายจับคนร้ายได้

ผมก็ พาคนไปให้ พันโทบัญญินจริง
ค่ะ อืม แต่ผมไม่รู้ว่าเขาพาไปทำอะไรกันต่อ อ่าเนี่ยนะฮะ